สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีปรากฏการณ์ทางสังคมสองเหตุการณ์
ที่น่าจะหยิบยกมาขีดเส้นใต้ให้เป็นอุทาหรณ์
เหตุการณ์ที่หนึ่ง ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
คือการจอดรถละเมิดสิทธิ์คนพิการ
เรื่องนี้เป็นข่าวมาสองสามวันแล้วล่ะครับ
เรื่องที่ผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณพีรพงศ์ อมรพิษ
อายุ สี่สิบหก ปีต้องบอกอายุด้วยว่าไม่ใช่วัยรุ่นแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ไปทุบรถที่จอดในช่องจอดรถคนพิการ
ทั้งทั้งที่เขาเห็นอยู่ว่าคนที่เอารถมาจอด ซ้อนในที่จอดรถคนพิการนั้นไม่ได้พิการ

ไปกินข้าวในห้าง

รถคันนั้นยังอยู่ที่เดิม

หายไปชั่วโมงกว่านี้ไม่ใช่บันดาลโทษะแล้วนะครับ
แต่จงใจที่จะทุบรถ ทุบเสร็จก็ไม่ไปไหน
ยืนคอยเจ้าของเขาอยู่อย่างนั้น สุดท้ายเจ้าของเข้ามา
แล้วก็เอาไปขึ้นโรงพักกัน เรียกร้องกันไปเรียกร้องกันมา
จ่ายเงินไปหมื่นนึง ลูกเมียเขาก็ค้อนเอาว่า ทำไมพ่อเป็นอย่างนี้
ฉะนั้น ย้ำว่าไม่ใช่บันดาลโทสะเพราะเขาไม่ใช่คนพิการ
แต่เขาทนไม่ได้ คุณพีรพงศ์บอกว่า
ตนทนเห็นความไม่ถูกต้อง ในสังคม มาเยอะ
อยากให้คนมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่านี้
ไม่ได้อยากเด่นไม่ได้อยากดัง
ไม่ต้องการที่จะเสียเงินด้วย แล้วประโยคทองที่คุณ พีรพงศ์พูดก็
คือว่า ผม ยินดีจ่ายค่าเสียหาย แต่ไม่ยินยอมที่จะปล่อยให้เหตุ
การแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยโดยที่ผมไม่ยอมทำอะไรเลย
นี่ไงครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ถามว่า เราควรคิดยังไง

หนึ่ง การไปทุบรถคนอื่นเข้าแบบนี้ผิดแง่ ในทางกฎหมาย แต่
สิ่งที่คุณพีรพงศ์ทำเนี่ย มันจะส่งผล เกิดขึ้นเป็นคุณูปการ
มาก ต่อการ

ของคนพิการซึ่งเขาเรียกร้องมานาน ว่าคนพิการในประเทศที่
เป็นอารยะ ควรจะได้รับสิทธิ์ไม่ควรจะมีใครไปละเมิดสิทธิ์คน
พิการโดยเฉพาะเรื่องของการจอดรถ
จากนี้ไป คอยดูเถอะครับข่าวนี้จะทำให้คน มักง่าย ที่ชอบ ไป
จอดรถไว้ในช่องจอดรถคนพิการ คงต้องคิดมากขึ้นว่าเฮ้ย มัน
มีคนแบบคุณพีรพงศ์ที่ทนไม่ได้ขึ้นมาแล้วนะ มันอาจจะมี
คุณพีรพงศ์คนที่สองคนที่สาม ที่ทนเห็นเรื่องแบบนี้ไม่ได้ขึ้น
มาอีก ฉะนั้นพอเรื่องนี้เป็นข่าวผมเชื่อว่า จะกระตุกต่อม
ความรับผิดชอบของคนที่เป็นคนปกติไม่ได้พิการ อย่าไปล่วง
ล้ำละเมิดสิทธิคนพิการแบบนี้อีก แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อง

ฉะนั้น เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ในประเทศที่เป็นอารยะประเทศ
ที่เขาเจริญแล้วเนี่ย เขาถือมากครับ เรื่องที่คนปกติ ไปละเมิด
สิทธิ์คนพิการไปลุกล้ำสิทธิคนพิการ ใครเอารถไปจอดไว้ใน
ที่ที่คนพิการจอด แล้วจนกระทั่งคนพิการไม่มีที่จอด ใคร
พบเห็นเข้าเขาก็เบ้หน้า เขาแสดงอาการไม่พอใจ เขาจะ
บอยคอร์ดเขาจะไม่คบค้าสมาคมด้วย ผมไป สวีเดน ไปเจอคน
ไทยคนหนึ่งเขาบอกว่ามาใหม่ใหม่เนี่ยเขาเผลอไปจอดรถใน
ที่คนพิการจอดเพราะว่าปวดท้อง ต้องรีบเข้าห้าง พอออก
มา เขาเจอกับสายตาสังคมที่มองเขาเนี่ยเป็นตัวประหลาด ว่า
นี่มาจากไหนกันล่ะเนี่ยมาจากประเทศป่าเถื่อนที่ไหนที่
เอารถมาจอดทับที่จอดรถคนพิการ เขาบอกเข็ดเลยครับ หลัง
จากนั้นไม่กล้าอีกสอนลูกสอนหลานว่าอย่าทำเพราะเขาถือ
เป็นเรื่องใหญ่มาก ปรากฏการณ์ของคุณพีรพงศ์คราวนี้ จึงน่าจะ
เป็นประโยชน์ยอมเสียเงินไปหมื่นนึง ปรากฏการณ์ที่สองที่น่า
จะทำให้วงการตำรวจ ต้องเรียกกันมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
เรื่องคือการยัดยาบ้า เรื่องที่นายโสพลวงสวัสดิ์ จำได้ไหม
ครับเขาเป็นโชเฟอร์ขับรถบรรทุกสิบล้อ แล้วถูกตำรวจเรียก
ตรวจ เขาก็ให้ตรวจ ตรวจไปตรวจมา ตำรวจก็บอกอ้าวนี่ เจอ
ยาบ้าหนึ่งเม็ด ในรถคันนี้คุณโสพลก็งงเขาไม่เคยยุ่ง
เกี่ยวกับยาบ้าแต่ว่าตำรวจอีกคนนึงหลอกให้ไปดูที่ท้าย
รถ ไอ้คนที่ขึ้นไปตรวจข้างหน้าเจอยาบ้า แล้วก็แบะท่า
ว่าจะเอาเงินเขาจะได้จบจบกันแต่คุณโสพลไม่ยอม ไม่ยอม
ก็เกิดเป็นเรื่องขึ้นมาสิครับ เขาจะต้องถูกดำเนินคดี
เม็ดเดียวดีล่ะ คุณโสพลก็ไปร้องเรียน แล้วสุดท้ายขึ้นมา
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คุณสมศักดิ์เทพ
สุธินแถลงเรื่องนี้เองครับ
คุณสมศักดิ์พร้อมด้วยผู้ช่วยรัฐมนตรีและอธิบดี
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องท่านเห็นในภาพไหมนะนั่นแหละยืนแถลงกัน
เองแปลว่า ส่งสัญญาณว่าต้องการให้เรื่องนี้เป็นข่าว ต้องการ
ให้เป็นเรื่องใหญ่ ต้องการที่จะให้วงการตำรวจ ไปทบทวนสั่งการกับลูกน้องใหม่ ว่า
อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก จะมีคนอย่างคุณโสพลเนี่ย
เขาไม่ยอม ที่ผ่านมาเขายอมกันเพราะว่าเขาขี้เกียจมีเรื่อง
ไปยัดยาบ้าเขา แล้วดำเนินคดีเขาก็ไม่มีปัญญาจะไปสู้รบปรบมือ
ไม่มีเงินประกันก็ต้องไปอยู่ในห้องขังจนกว่าคดีจะถึงที่สุด
คือสารตัดสิน ไม่มีเงินประกันไม่ว่า ยากจนก็ไม่มีเงินจ้างทนายความ
ไม่มีใครมาสู้ความให้แล้วจะเอาอะไรไปสู้กับตำรวจได้
เอาอะไรไปสู้กับอายการได้ ในที่สุด ศาลก็ต้องตัดสินไปตามสิ่งที่

ทำสำนวนส่งฟ้อง คนที่ถูกยัดยาบ้าแบบนี้เวลานี้
อยู่ในห้องขังไม่น้อยนะครับ แล้วเราจะปล่อยให้สังคมเป็นอย่างนี้เหรอ
เราจะปล่อยให้คนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ต้องไปอยู่ในคุกในตาราง
เราลองนึกดูสิครับว่าถ้าคนคนนั้นเป็นเรา แต่ละคืนที่อยู่ในคุกในตาราง

เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ ลูกเมียครอบครัวเขาก็ต้องคิดว่าทำไม
ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้เขาขมขืนกันมาเท่าไหร่แล้ว
ผมเชื่อว่าเวลานี้คนที่อยู่ในห้องขังในคุก ที่โดนคดียาบ้านี่แหละ
เจอเรื่องถูกยัดยาบ้าเยอะ แล้วเราจะทำยังไง
ฉะนั้นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกโรงแถลงเมื่อวานนี้
เพื่อส่งสัญญาณไปถึงวงการตำรวจว่า ช่วยสั่งการตักเตือนเข้มงวดกวดขัน
ลูกน้อง อย่าไปทำอย่างนี้อีกเลยครับ สงสารเขา ชีวิตเขาลำบากพออยู่แล้ว
ถ้าสบายเขาก็ไม่มาทำงานขับรถบรรทุกแบบนี้ อย่าไปยัดยาบ้ากับเขา
หาข้อหาอื่นอะไรรีดไถไถรีดรีดไถไถเขานิดหน่อยหน่อยเขาก็ให้
เอาลิโพขวดสองขวดขอเขาเขาก็ให้ ทำไมต้องไปยัดยาบ้าให้เขา
ต้องติดคุกติดตาราง จริงอยู่ครับ เป็นตำรวจส่วนน้อยไม่กี่คน
แต่ส่วนน้อยนี่แหละทำให้คนอีกหลายคน
ต้องติดคุกติดตารางเพราะไม่ได้กระทำความผิด
เรื่องนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่ง ที่จะส่งสัญญาณไปถึงวงการตำรวจครับ